ตอนนี้เราจะมีรายงานสดมาจากพื้นที่นะครับบริเวณหน้าถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงราย
คุณทัศนัยโค้ทองจะรายงานเข้ามาให้คุณผู้ชมได้ทราบกันถึงปฏิบัติการของหน่วยซิล
นะครับเชิญครับ เชิญครับ รอสักครู่นะฮะเชิญครับ คุณสืบสกุลคุณอาริยาคุณผู้ชมครับเข้าสู่ชั่วโมงที่หกสิบสาม
ของปฏิบัติการค้นหาสิบสามชีวิตที่สูญหายไปใน
ปฏิบัติงานลำบากมากขึ้นหนักมากขึ้นครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าฝนได้เริ่มตกหนักลงมาอีกครับ
ทำให้ในพื้นที่นั้นก็เปียกแฉะเพิ่มมากขึ้น
รวมทั้งมีมวลน้ำอีกบางส่วนก็ไหลเข้าไปสมทบในบริเวณพื้นที่ของถ้ำเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ตอนนี้ทุกคนก็ส่งกำลังใจไปให้กับหน่วยซิลทุกนายที่ได้มีการขนย้ายอุปกรณ์
เตรียมเข้าไปดำน้ำภายในถ้ำแล้วนะครับ
มาดูความคืบหน้าล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมากันหน่อย
นะครับทางด้านของเจ้าที่หน่วยซิลหรือว่าจากทางด้านของกองบังคับการกรมรบพิเศษที่หนึ่งนั้น
ทั้งหมด สิบแปด นายครับได้มีการขนอุปกรณ์ทั้งหมดเข้าไปในบริเวณถ้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งเขามีการแบ่งกำลังออกจาก สิบแปด นายเป็นแบบนี้นะครับ
ทั้งหมด สิบแปด นาย แปด นายจะมีหน้าที่ในการดำน้ำเข้าไป
ในจุดที่คาดว่าจะเป็นเนินที่สูงแล้วคาดว่าจะมีทั้งสิบสามคนนั้นอยู่ตรงนั้น
ในจุดนี้ไม่ใช่พัทยาบีชนะครับทางด้านของหัวหน้าหน่วยซิลหรือว่าผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่ หนึ่ง
บอกกับผมนะฮะท่าน นาวาเอกอนันต์สุมราวัลเนี่ยบอกว่าจะเข้าไปไกลกว่าพัทยาบีช
ซึ่งจุดพัทยาบีตคาดว่าจะไม่มีคนอยู่แต่ว่าจะเข้าไปไกลจากจุดนี้ไปอีก
ซึ่งจุดนั้นจะเป็นเนินสูงอยู่คาดว่าจะพบทั้งสิบสามคน
อันนี้แปดนายจะดำน้ำเข้าไปตอนนี้รอการประเมินสถานการณ์อยู่

และอีกห้านายสแตนบายในการขนย้ายอุปกรณ์เข้าไปช่วย

ตอนนี้ทั้งหมดนั้นกำลังรอคำสั่งในการที่จะปฏิบัติหน้าที่
เพราะว่าต้องรอให้ระดับน้ำนั้นลดลงจนสามารถที่จะดำน้ำเข้าไปได้
เพราะว่าระยะทางจากจุดที่สุดท้ายของเมื่อวานนี้
แล้วก็จุดที่จะเข้าไปเนี่ยค่อนข้างไกลพอสมควร
ถ้าเกิดว่ามีน้ำสูงก็ทำงานด้วยความยากลำบากครับ
อีกหนึ่งหน่วยงานที่เข้ามาสมทบในการปฏิบัติงานในวันนี้
คือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ก็มีการแบ่งกำลังออกเป็นสองนายครับ
หนึ่งชุดนั้นตามทางด้านของหน่วยซิลเข้าไปในถ้ำ
เพื่อที่จะไปซัพพอร์ตเรื่องของการเข้าพื้นที่ในการขนย้ายอุปกรณ์
อีกหนึ่งชุดนั้นได้แบ่งกำลังขึ้นไปสำรวจบนภูเขา
เหนือถ้ำแห่งนี้ต้องการจะไปหาช่องหาโพรงหาปล่องเพื่อโรยตัว

ทางด้านของกรมอุทยานแจ้งกลับมาว่าตอนนี้พบแล้วสองปล่อง
ปล่องนี้พบล่าสุดในการสำรวจในวันนี้
แล้วก็กำลังหาวิธีที่จะพยายามโรยตัวลงจากปล่องนั้น
เข้าไปบริเวณในถ้ำซึ่งอาจจะเข้าไปได้
แล้วก็เดินเข้าไปต่อในจุดที่ทางด้านของหน่วยซิล
อาจจะเข้าไปไม่ถึงเพราะว่ามีมวลน้ำนั้นลายล้อมอยู่
ถ้าเกิดสามารถโรยตัวจากปล่องนี้ลงไปได้
อาจจะสามารถเดินต่อไปในปลายป่องของถ้ำได้
ซึ่งก็คาดการณ์ว่าทั้งสิบสามคนอาจจะเดินเลยต่อเข้าไป
อยู่ปลายสุดของถ้ำซึ่งมีความยาวจากปากถ้ำเนี่ยประมาณเจ็ดกิโลเมตรได้ครับ
ตอนนี้เราได้แต่เฝ้ารอการปฏิบัติงานของหน่วยซิลว่าจะเข้าไป
เราเฝ้ารอการทำงานของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ว่าด้านบนนั้นจะสามารถโรยตัวลงจากปล่องได้หรือไม่
แล้วก็เฝ้ารอการมาของท่านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาทัยว่าจะมีการปรับแผนในการค้นหาในวันนี้อย่างไร

ของไทยรัฐทีวีนะครับทัศนัยโค้ทองรายงานจากถ้ำหลวง
ขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงบรายครับ

ก็ต้องมีความละเอียดรอบครอบในการวางแผน
แต่อย่างน้อยนะคะถือว่าเป็นข่าวดีที่พบสองปล่องแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวจะหาวิธีเข้าไปตรงนี้ให้ได้นะคะ